ดูเรื่องของ พายุฤดูร้อนกันหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นหน้าร้อนแล้วก็มีคำเตือนจากทางกรมอุตุด้วย
ที่กรสินเนี่ยก็มีพายุฤดูร้อนพัดเข้ามาแต่ทีนี้เนี่ยมันทำให้ต้นยางนา
ต้นยางนานี่เป็นไม้ใหญ่ ล้มฮะโค้นหักลงมาทับกระท่อม
แล้วมีชาวบ้านอยู่ในกระท่อม เสียชีวิตไปสองศพครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับนี่เป็นสภาพความเสียหายนะ
พายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่จังหวัดกรสินนะครับและตรงจุดนี้ต้นยางนาขนาดใหญ่
โค้นลงมาทับกระท่อมซึ่งอยู่หน้าบ้านในซอยเฟื่องฟ้าเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
มาตัดกระแสไฟนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถทำงานได้
ทางกู้ภัยกรสินก็เอาเลื่อยยนมาตัดกิ่งไม้ออกนะฮะ
เพื่อจะนำร่างผู้เสียชีวิตที่ถูกทับออกมา
เพราะว่าถูกกิ่งต้นยางนาเนี่ยทับร่างเอาไว้
คือต้นยางนาเนี่ยแค่กิ่งนี้ก็โอ้โห
คือเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะครับ
ทั้งสองศพนะครับคือนายอดุลสมศรีอายุห้าสิบสามปี
และนายธรรมนองภูครองหินอายุหกสิบหกปี
อกจากนี้พายุยังพัดบ้านเรือนพังเสียหายไปหลายหลัง
ไฟฟ้าทั่วเมืองกรสินดับไปหมดเลยนะครับเมื่อคืนนี้
การไฟฟ้าก็มาระดมแก้ไขให้จนใช้การได้ตามปกติแล้ว
ส่วนวันนี้ญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองนำศพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าทุ่งศรีเมือง
ในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน ก็แน่นอนแล้วครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า เพราะเป็นเหตุที่
หลายคนก็ไม่คาดคิดไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเกิดเรื่อง
แบบนี้เกิดขึ้น นางพรภูครองหินอายุห้าสิบเก้าปี
ภรรยาของนายธรรมนองซึ่งเมื่อคืนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์
ด้วยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ เธอแล้วก็สามีแล้วก็เพื่อนบ้าน
รวมสี่คนนั่งกันอยู่ที่บริเวณกระท่อมหน้าบ้าน
แล้วก็มีลมพายุพัดเข้ามาเกิดฝนฟ้าขนองจากนั้นได้ยินเสียง
กิ่งไม้หัก ก็วิ่งออกมาพร้อมกับเพื่อนเพื่อนที่นั่งกัน
อยู่นี่แหละแต่ว่าสามีกับเพื่อนบ้านอีกคนนึง
ก็คือนายอดุลสมศรีเนี่ย วิ่งออกมาไม่ทันค่ะไอ้กิ่งไม้ที่หัก
ของต้นยางนาขนาดใหญ่มันก็หักโค้นลงมาทับกระท่อม
แล้วก็ทับทั้งสองเสียชีวิต ซึ่งที่ดินบริเวณบ้าน
เป็นที่ราชพัสดุนะฮะซึ่งนางพรบอกว่าตัวเองกับครอบครัว
อาศัยอยู่มาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็เห็นต้นยางนาขนาดใหญ่เนี่ย
มันอยู่อยู่แล้วนะ เคยติดต่อไปยังเทศบาลเมืองกาลสิน
สำนักงานป่าไม้แล้วก็ธนารักษ์เพื่อยื่นเรื่องขอตัดต้นยางนา
ออกจากบ้านค่ะเขาเป็นไม้ที่ต้องขออนุญาตก่อนเพราะเกรงว่า
ปล่อยไว้เนี่ยมันจะอันตรายเนื่องจากต้นยางนาต้นนี้สูงมาก
กิ่งใหญ่มาก กิ่งที่หล่นมาทับสามีมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย
ประมาณสามสิบเซนติเมตร ก็ขอร้องไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หลายครั้งแต่ได้รับคำตอบเพียงแค่ว่าเดี๋ยวจะมาดูให้
แต่ผ่านไปหลายปีไม่เคยมีใครมาดูสักครั้ง
กระทั่งเมื่อคืนนี้เกิดพายุพัดเข้ามาเนี่ยแล้วกิ่งมันหักทับเลยนะฮะ อืม เพิ่นนั่งนั่งเล่นอยู่ตรง อะไรมา นั่งอยู่สองคนนะมั้งครับ แม่นค่ะได้ลง สี่คนอัน นั่งน้ำกันสี่คนค่ะอันนี้ผู้ชายเพิ่นนั่งสองคนนี่ ฉันกับพี่สาวนั้นนั่งคนละข้าง ฉันได้ยินเสียงไม้มันลั่นโป๊ะ ครับ
เพิ่นผันบ่มาน้ำทางฉันฉันผันเล่นออกทางค้าง เล่นออกถนน
ได้ยินเสียงไม้ลั่นปุ๊ก็คือ เรียนเลยก็เอิ้น ผัวลูกเลยนะแม่ค่ะ ก็รอพ่อลูกพ่อแกก็สิลูกอยู่แต่ว่าจักแกก็สิลูกยากแน่น้องผู้เฒ่า
ฉันก็เลยออกก้นแล้วก็เอี้ยก็เลยออกน้ำก้น
เรื่องขอตัด ว่าให้ไปกรมป่าไม้บางคนก็ว่าให้ไปเทศบาล
ถ้าเทศบาลนั่นถามอยู่ท่านนายกคนก็ว่ามันตัดบ่ได้
เจ้าผมจะเฮ็ดจังใดยายเพิ่นก็ว่าอยู่ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าไปอั่น รัฐพัสดุ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบต้นยางนาที่อยู่ในบริเวณให้หน่อยนะฮะแล้วก็ หาทางในการจะตัดหรือว่าจะทำยังไง

เพราะว่าก็กังวลว่าถ้ามีลมพายุเข้ามาอีกเนี่ย
หากยังไม่ตัดกิ่ง หรือไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย

แล้วถ้าทับบ้านเรือนของชาวบ้านมันก็มีความเสียหายนั่นแหละ

ถ้าหนักสุดก็เหมือนเมื่อคืนก็คือมีคนตาย
ค่ะ ตอนนี้หลายพื้นที่ต้องระวังเรื่องของพายุ
ล่าสุดมีเพื่อนอยู่อุบลราชธานีส่งรูปมาเหมือนกัน
พายุพัดต้นไม้หักโค้นอย่างนี้หลายจุดเลยนะคะตอนนี้